อันนี้ค่ะคุณผู้ชมพาไปดูหน่อยค่ะ

คือมีผู้ชายคนนึงมาซื้อเหล้าที่ร้านนี้
แล้วตอนจังหวะที่แม่ค้ากำลังจะทอนเงินแทนที่จะแบร์มือรับเงิน

เจ้ามาจับหอยจังใดแล้วก็ผัวไปแบบนี้ค่ะ

นี่ก็ผัวทันทีเลยนะฮะ แล้วยังมีหน้ามาถามอีกเอ้าจับไม่ได้เหรอ

ใช่แต่ไอ้จังหวะนี้แหละที่คุณผู้ชมโอ้โหไปบีบเข้าทีนึงนะ
แล้วแม่ค้าก็ไวพัวไปให้
กล้องวงจรปิดนะเสียงเนี่ยฟังชัดแน่นๆ เน้นๆเลยค่ะ ใช่ ครับ
นี่คือที่ร้านขายของชำอยู่ที่หมู่บ้านศรีวิไลอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ฝั่งแม่ค้าเนี่ยแม่ค้าเนี่ยคุณเอบอกว่าจริงเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะ
คนก่อเหตุคนนี้ในปิ่นอายุห้าสิบปีขี่มอไซค์มาเลยซื้อเหล้าหน่อย
ตัวของคุณเอก็ขายให้ตามปกติแต่จังหวะกำลังจะทอนเงินนี่แหละอยู่มาพูดแบบนี้มาบีบก่อน
บีบจนคุณเอเองตกใจสิแล้วก็ตบพวกไปให้ยังมีการถามอีกว่าเอาจับไม่ได้เหรอ
คือกล้องที่เป็นภาพขาวดำเนี่ยนะจับเสียงไม่ได้แต่อีกกล้องหนึ่งที่เป็นภาพสี
จับเสียงบันทึกเสียงได้หมดเลยพอเอามาลิงก์กันก็ได้ยินเสียงตบพั่วเลยนะฮะ
ใช่แล้วนี่ขนาดทางคุณเอนะคุณเอยังบอกแบบพอตบไปเสร็จแล้วนะในปิ่นมันยังถามอีกว่าแบบ
แค่นี้จับไม่ได้เหรอโอ้แล้วหลังจากนั้นก็ขี่รถกลับไปค่ะ
คุณเอยอมไหมอะไม่ยอมค่ะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วบอกว่าเนี่ยนะ
ปิ่นมาจับมาบีบฉันแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะเรียกค่าเสียหายห้าหมื่น
อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะแล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยปิ่นมีมาขอโทษไหมไม่มา
ค่ะ คิดหยังเขาเจ้ายางไปเอาเงินกลับมา ถอน
เงินให้เขาเขาก็เลยก้มหน้าหยิบเอาเงินในกระเป๋า
เขาก็เลยมาจับเขาเขาก็เลยตีเขาไปเทียนหนึ่ง
ตบเข้าไปเทียนึงแล้วเขาก็เลยขับรถไปเลยค่ะ
บันทึกประจำวันกับผู้ใหญ่บ้านแล้ว
แล้วทีนี้เขาก็เรียกร้องสินไหม แต่เขาบ่ยอม เขาเรียกร้องไป
เธอบอกว่าวันเกิดเหตุนะเป็นช่วงที่เธอกำลังจะปิดร้านพอดี
และนายปิ่นก็แวะเข้ามาดึกนะฮะมาซื้อพอดีนะครับก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะฮะ

แค่นิดเดียวไม่เห็นจะต้องเป็นเรื่องใหญ่เลย

ปิ่นพูดแบบนี้ว่าจับแค่นิดเดียว
ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วทำไมจะต้องเรียกอะไรตั้งเยอะ
นี่ตัวเองไปปรึกษาเกี่ยวกับด้านกฎหมายแล้วนะ

แต่ตอนนี้เนี่ยทางคุณเอเองนะเอาคลิปนี้ไปแจ้งความ